ไปดูเหตุที่ชนบุรีกันบ้างนะครับ

แต่ว่ามีกระบะคันสีดำเป็นต้นเหตุนะครับ

ซึ่งจอดอยู่ริมถนนหน้าร้านอาหารจำหน่ายสุนัข

จอดอยู่หน้าร้านอาหารตามสั่งเสียหายอีกนะครับ
รวมถึงแรงกระแทกยังทำให้โต๊ะเก้าอี้

เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณใกล้หมู่บ้านอิสเทิร์นแลนด์สอง
ตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชมบุรี
พังเสียหายยับเยินกันไปหมดนะครับ
นายเสถียรนาโพรปภหมู่บ้านอีสเทิร์นแลนด์สอง
เล่าให้ฟังบอกว่าในขณะที่กำลังเข้าเวรเมื่อคืนนี้

วิ่งมาจากทางสี่แยกชากเคราะห์ด้วยความเร็ว

เสียหลักพุ่งชนรถสองคัน
คือกระบะสีบอลกับกระบะสีน้ำเงิน
รวมถึงร้านค้าที่อยู่ริมทาง
จนเกิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหว
ก่อนที่จะหลบหนีไปนะครับ มันวิ่งมาเร็วมากครับมองไม่ทันอะเสียงเสียงปิ๊บตูม ตกตูมทีเดียวนั่นแหละแล้วก็ไปล่อตูม

นะหันไปแทบไม่ทันแต่กล้องวงจรปิดจับ

ตำรวจตามไปเจอรถคันต้นเหตุที่จอดไว้
และมีผ้าคลุมนะภายในหมู่บ้านอิสเทิร์นแลนด
หนึ่งเมื่อกี้เกิดเหตุในอิสเตอร์แลนด์สองใช่ไหม
แล้วก็เปิดผ้าคุมออกโอ้โหพังงะเลย
สภาพหน้ารถกระบะคันสีดำนะฮะ
พังเสียหายยับเยินหม้อน้ำแตกกระจกแตก
แล้วก็พบว่าเป็นคันสีดำเดียวกับที่อยู่ในภาพกล้องวงจรปิด
สอบสวนนายสมบูรณ์บุญล้ำเจ้าของรถ
นายสมบูรณ์ยังตีเนียนนะให้การปฏิเสธไม่รู้ไม่เห็นใด
ซึ่งตำรวจจะได้เรียกไปสอบปากคำอีกครั้ง
เพื่อแจ้งข้อหาดำเนินการชดใช้ค่าเสียหาย
ให้กับเจ้าของรถทั้งสองคันแล้วก็เจ้าของร้านต่อไปนะครับ
เนื่องจากมีทั้งหลักฐานจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็พยานที่เห็นเหตุการณ์ด้วยนะครับ
คลุมไว้แบบนี้ก็ปิดไม่มิดเหมือนกันเพราะพังยับเลยนะฮะ